สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์วันเสาร์นี้
มีเรื่องสำคัญ มีเรื่องที่คนไทยจะต้องช่วยกันตรวจสอบ
เพราะว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคนไทยทั้งประเทศ
งบที่รัฐบาลกู้มาหนึ่งล้านล้านบาทแบ่งเป็นสองส่วนครับ
ส่วนที่หนึ่งเอาไปเยียวยาให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
สามเดือนนะครับทั้งภาคการเกษตรภาคอุตสาหกรรม
เอาเป็นว่าคนที่ได้รับผลกระทบได้รับการเยียวยา
คนที่อยู่ในกลุ่มอ่อนไหว คนพิการเด็กคนเล่ร่อนได้หมด
เงินก้อนนั้นเนี่ยการจ่ายเงินรับเงินไม่มีปัญหาครับ
แต่ว่าเงินก้อนที่สองประมาณหนึ่งแสนล้านอันนี้รัฐบาลมีความตั้งใจที่จะ
เอาไปเป็นงบฟื้นฟูเศรษฐกิจ ให้เศรษฐกิจกลับมาหมุนเวียนเหมือนเดิม
ให้กระแสเงินสะพัดเหมือนเดิม ให้ได้มีงานมีการทำกันเหมือนเดิม
จะได้หมดโดยงบประมาณก้อนนี้ส่วนแรกอย่างที่บอกไม่มีปัญหา
แต่ส่วนที่น่ากังวล และวันนี้ก็หยิบมาเป็นหัวข้อเรื่องของวันนี้
ก็คือว่า ระวังแรงทึงเพราะยังไงครับ เพราะว่า เพียงสองสามวัน
ที่ได้อนุมัติเงินนี้ออกมา ปรากฏว่า สองสาม วันเท่านั้นครับ

ที่เสนอรออยู่แล้ว สามหมื่นแปดพัน โครงการ ใช้เงิน เจ็ดแสนแปดหมื่นสามพัน ล้าน
เงินกู้มีแค่สี่แสนล้าน แต่ว่า ทำโครงการมาเงินรวมรวมกันแล้ว เจ็ดแสนแปดหมื่นสามพัน ล้าน
ทำไมมากขนาดนั้นครับ ก็แปลว่า เรื่องนี้ได้มีการเตรียมการกันไว้แล้ว
ที่เขาเรียกว่าเตรียมการถึงงบ ประเด็นที่ว่าจะใช้เงินตรงวัตถุประสงค์หรือไม่
สอสอฝ่ายค้านเขาอภิปรายในสภา มีหลายคนที่อภิปรายกัน
ผมขอหยิบยกมาเป็นบางคนเพื่อให้เห็นว่าเขาเป็นห่วงกับเรื่องอะไร
คุณสาธิตวงหนองเตย นี่ไม่ใช่สสฝ่ายค้านเขาอยู่ซีกรัฐบาล อยู่พรรคประชาธิปัตย์
คุณสาธิตอภิปรายว่าแผนที่เสนอมามีทุกรูปแบบ
แม้แต่การขอซื้อโทรทัศน์สามหมื่นกว่าบาทก็ยังใส่เข้ามา
โครงการเอาเงินไปทำป้ายปรับภูมิทัศน์
ชัดเจนว่าอาจจะมีการตกลงกันระหว่างจังหวัดกับผู้รับเหมา
คือสร้างงานให้กับผู้รับเหมา สร้างรายได้ให้กับผู้มีอิทธิพลประจำท้องถิ่น
แล้ว มันตรงกับวัตถุประสงค์หรือเปล่า

ถัดมา คุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณสสพรรคก้าวไกลครับ
คุณจิรัฏฐ์บอกว่าหลายโครงการที่เสนอใช้เงินกู้ครั้งนี้
ไม่ได้ตั้งฐานคิดในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ
กลัวว่างบฟื้นฟูเศรษฐกิจสี่แสนล้าน จะเป็นงบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
คุณจิรัตน์จึงสงสัยว่าคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการ
จะกลั่นกรองโครงการที่เสนอมา สามหมื่น กว่าโครงการได้อย่างไร
เพราะโครงการมากครับ ทั้งหมดเนี่ย ใครหน่วยงานไหน
เป็นฝ่ายพิจารณาขันกรองโครงการ คำตอบก็คือสภาพัฒน์ครับ
คณะกรรมการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
เลขาสภาพัฒน์คือดรทศพรสิริสัมพันธ์
เป็นประธานคณะกรรมการกลั่นกรอง
ทำไมเราต้องจริงจังกับ การตรวจสอบงบประมาณสี่แสนล้าน
คำตอบก็เพราะว่าเงินสี่แสนล้านนี้ เป็นเงินที่เรากู้เขาครับ
ไม่ใช่อยู่อยู่มาเป็นเงินงบประมาณเป็นเงินกู้
กู้มาด้วยความเหนื่อยยากเพื่อจะมาเยียวยาเรื่องเศรษฐกิจฐานราก
แต่ถ้าเอามาโกงกันมาทุจริตกันมาทึ้งกัน
อันนี้ มันจะอยู่ในความเจ็บใจของประชาชนมาก
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่า มีนักการเมืองเข้าไปเอี่ยวด้วย
นักการเมืองกับจังหวัดทำโครงการมา
แล้วเรื่องแบบนี้เราก็รู้กันอยู่ว่า
มันต้องมีการชักเปอร์เซ็นต์กัน
ทฤษฎีไอติมน่ะ กว่าจะลงไปถึงพื้นที่ผ่านตั้งไม่รู้กี่ทอด
เคยทำเรื่องแบบนี้กันมายังไงก็ตามแต่เถอะครับ
แต่กับงบสี่แสนล้านเนี่ยไม่ควรทำ
เพราะว่ามันเป็นเงินกู้แล้วต้องการจะแก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ท่านย้ำเรื่องนี้ท่านย้ำว่ายังไงครับ
จะต้องไม่นำเงินดังกล่าวไปใช้ในโครงการปกติ
เพราะเงินส่วนนี้เป็นการกระตุ้นให้เกิดการบริโภค
เกิดการจับจ่ายใช้สอยเน้นการท่องเที่ยว
เพื่อให้กลไกกลับมาเดินได้ตามปกติ
ฉะนั้น นายกย้ำเรื่องนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
สิ่งที่เราต้องการเห็นก็คือว่าทำยังไง
ใครอาทหารที่จะหาผลประโยชน์กับเรื่องนี้ก็ทำกันไปเถอะครับ
แต่ผมว่าสุดท้ายปลายทางเนี่ย
เรื่องมันเฉาขึ้นมาประชาชนไม่ยอม
ประชาชนไม่ยอมเพราะเงินสี่แสนล้านนี้
โดยทฤษฎีเมื่อประเทศเป็นหนี้
ประชาชนก็รับผิดชอบคอยใช้หนี้ด้วย
อันนี้ก็คือขีดเส้นใต้ ของสุดสัปดาห์นี้
ต้องจับตาดูโครงการนี้จริงครับ

สวัสดีครับ